หลายคนอาจจะบอกแฟนอาจจะบอกคนรักว่า
โอ้โหปีนี้ของงดดอกกุหลาบได้ไหม
เพราะอะไรคุณราคามันเพิ่มสูงขึ้น ห้าถึงหก เท่า

คุณดอกกุหลาบสีแดงแพงสุดเลยนะครับ
ปกติแล้วอาจจะหนึ่งกรัมห้าสิบดอกในแปดสิบถึงหนึ่งร้อยบาท
แต่ว่าถ้าเทศกาลวาเลนไทยโดยเฉพาะที่ปากคลองนะคุณ

เท่าไหร่คะ โอ้มันเพิ่มขึ้นเป็นเท่า ตัวเลยนะ ห้าร้อยถึงหกร้อยบาท ถ้าคุณจะเอาสักช่อหนึ่ง

หรือว่าอันนี้หมายถึงว่าเป็นกรรมนะ
แต่ถ้าจัดช่ออีกก็จะแพงมากขึ้นอีก
เพราะค่าฝีมือเขาอันนี้ก็ต้องยอมรับนะฮะ
เราก็เลยพาคุณผู้ชมมาดูบรรยากาศการซื้อขายดอกไม้
โดยเฉพาะดอกกุหลาบเนื่องในเทศกาลวาเลนไทย
พ่อค้าแม่ค้าในเขตนิคม สามร้อยสี่ อำเภอศรีมหาโพธิจังหวัดปราจีนบุรี
โอ้โห มือเป็นระวิงเลยนะครับ
บรรดาหนุ่มสาวนักเรียนนักศึกษาและประชาชน
เขาออกมาหาซื้อดอกกุหลาบมีทั้งแบบดอกเดียวก็คือรักแท้
เธอคือคนเดียวในดวงใจไม่มีใครอื่นอีกแล้ว
ไม่มีดอกอื่นอีกแล้วเธอคือดอกเดียวเลย
หรือไม่แบบช่อแบบช่อคือแสดงความรัก
บอกโอ้โหฉันรักเธอมากนะครับรักเธอแบบช่อเลยแหละ
แล้วก็ตุ๊กตาเนี่ยมันอยู่ได้นานนะฮะ
รวมถึงดอกไม้ธนบัตรหลายคนชอบ

ขณะที่ราคาดอกกุหลาบปีนี้พบว่าขายส่งอยู่ที่กรัมละห้าร้อยบาท

ส่วนราคาเป็นดอกอยู่ที่ดอกละ ยี่สิบถึงยี่สิบห้า บาทนะครับ
และหากจัดช่อจะมีราคาตั้งแต่ ห้าร้อย คุณ
ขออภัยตั้งแต่๑๕๐ถึงสองพันห้าร้อยบาทนะครับ
แล้วแต่ความชอบของแต่ละบุคคลแล้วแต่ช่อเล็กช่อใหญ่
ส่วนดอกไม้ที่นำมาทำจากธนบัตรเอามาพับ
ราคาอยู่ที่ หนึ่งพัน ถึง หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท
ก็แล้วแต่มูลค่าธนบัตรที่คุณเอามาให้ทางร้านจัด
เขาก็คิดค่าฝีมือนิดหนึ่งนะครับ
บางรายเอาแบงค์มาให้ทางร้านพับ
ทางร้านคิดค่าตกแต่งดอกไม้เพิ่มเติมไปเท่านั้นเอง
ซึ่งปีนี้จะมียอดสั่งดอกไม้ธนบัตรมากกว่าปีที่ผ่านมานะครับ
ส่วนบรรยากาศแผงขายดอกไม้อีกที่หนึ่งที่สวนรมบุรี
ซึ่งเป็นแหล่งจำหน่ายดอกไม้ที่นิยมของชาวจังหวัดบุรีรำ
ก็มีกลุ่มวัยรุ่นหนุ่มสาวแล้วก็นักเรียนเนี่ย
มาซื้อกันอย่างคึกคักเหมือนทุกปีล่ะครับ
ใช่ค่ะแล้วก็ที่นิยมที่ท็อปฮิตเนี่ยนะคะก็แน่นอนค่ะ

ที่นี่นะคุณผู้ชมเขาขายช่อนึงเนี่ย
ช่อเล็กก็จะเริ่มแต่ หนึ่งร้อย บาท ไป จนถึง หนึ่งพัน บาทเลยค่ะครับ
โดยนายสุวรรณเย็นรำชาวสุรินเนี่ยเล่าให้ฟังนะ
เขาบอกว่าเป็นคนทำงานอยู่ที่กรุงเทพ
แต่ว่าปีนี้ลงทุนซื้อดอกไม้พลาสติกสำเร็จรูป
แล้วก็เดินทางกลับมาขายที่จังหวัดบ้านใกล้บ้านเกิด
เพราะว่าต้องการลองตลาดลองว่ามันจะมีคนสนใจไหม
แล้วที่สำคัญต้นทุนถูกกว่าด้วย
ทีนี้พอลูกค้าเขาเห็นเขาก็ชอบไงคะ
มันเก็บได้นานมันไม่เหี่ยวมันไม่แห้งมันไม่เฉา
แล้วก็เป็นที่นิยมในช่วงวาเลนไทยแบบนี้มากเลยนะคะ
ส่วนนี้ที่เป็นพาดหัวหน้าหนึ่งสิบพิมพ์กรมควบคุมโรค
แนะวัยรุ่นใช้ถุงยางชูเซ็กรอบครอบในวันวาเลนไทย
เขาบอกตามแนวคิดนี้คุณเซ็กรอบครอบตอบโอเค
ถ้ารอบครอบแล้วค่อยตอบโอเคนะครับไม่ต้องวัยรุ่นหรอก

แล้วก็ป้องกันคุณป้องกันคู่จะเป็นผู้ไม่ประมาททั้งคู่
ใช้ถุงยางอนามัยทุกครั้งที่มีเพศสัมพันธ์และสี่
ใช้ถุงยางอนามัยถือว่าเป็นความรับผิดชอบตนเอง

ผมชอบนะเซ็กรอบครอบค่อยตอบโอเคนะครับ
ค่ะนี่ก็เป็นบรรยากาศที่เอามาให้ดู

น่าคนที่บ้านถามว่าจะเอาดอกกุหลาบตามกระแส

โอ้โห คุณตอบอะไรฮะ เป็นผมผม เลือกไม่ถูกเลยอะ แหมก็ต้องเอารักแท้สิ
ตอบอ๋อเอากุหลาบธนบัตร